มีความคืบหน้านะคะที่ตำรวจได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์ตายสะเทือนขวัญของพระธรรมกรที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่ตัดศีรษะตัวเองนะคะ
ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นพุทธบูชายืนยันค่ะว่าถ้ามีบุคคลใดที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ขณะที่หมอปลาก็ไปดูจุดเผาศพแล้วก็ไปพร้อมกับพระมหาไพรวันนะคะยืนยันค่ะไม่มีคำสอนแบบนี้ในพระพุทธศาสนานะคะ

คือในนี้มีทั้งกระดูก

ทุกอย่างที่เผาไป ไม่ได้มีอะไร หมอปลามือปราบสัมภ
เวสีเริ่มมีอาการผะอืดผะอมและอาเจียนออกมาหลังเดินลงไปสำรวจจุดที่เผาศพพระธรรมกร
จุดนี้ลูกศิษย์ได้นำร่างของพระธรรมกรใส่ลงพร้อมศีรษะ
แบกลงไปเผาบริเวณเนินเขาทางลงของสำนักสงฆ์ภูหินกองอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ว่าเขาสัมผัสได้ว่าสิ่งที่อยู่ใต้หิน

ซึ่งยังคงวนเวียนอยู่จุดที่เผา
เขาไม่ได้เป็นอะไรเจกะพุทธเจ้าใช่ไหม ปัจเจกพุทธเจ้าครับ

คือถ้าอาการแย่แบบนี้นี่คือสัมภเวษีชัดเจนเลย
ที่แรกก่อนลงมาก็ภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างที่พระเขาพูดนะ
เจกะของเขานะแล้วก็ภาวนาว่าขอให้เขาได้เป็นอย่างที่
เขายอมพลีชีพตัวเอง แต่พอลงแล้วท่านคิดผิดแล้ว
ท่านก็คือสัมภเวษีตอนนี้ก็แค่รอว่าเมื่อไรจะหลุดพ้น
จากตรงนี้แค่นั้นนะครับ ซึ่งก็ไม่มีใครช่วยเขาได้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
ช่วงเช้ามืดพระธรรมกรเดินลงมาจากศาลาการประเรียน
ตรงไปที่เครื่องกิโยตินแล้วตัดเชือกปล่อยให้ใบมีดตกลงมา
ตัดคอพระธรรมกรจนขาดกระเด็น ลูกศิษย์อ้างว่า
พระธรรมกรตั้งใจมานานกว่า ห้า ปี ที่จะทำแบบนี้
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
ขณะที่พระมหาภัยวันยืนยันว่าการตัดศีรษะ
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสร้างบารมี
ไม่มีหลักคำสอนนี้ในพระไตรปิฎก
เป็นเพียงความเข้าใจผิดของพระธรรมกรเท่านั้น
ในคัมภีร์อนาคตวงศ์มันเป็นคัมภีร์ที่แต่งขึ้นในศตวรรษที่สิบเจ็ด มันมันไม่ได้อยู่ในพระไตรปิฎกใช่เรื่องเล่าเนี่ย
เพราะว่าคุณไปศึกษาเรื่องเล่าที่มันอยู่ในคัมภีร์ชั้นหลังพระไตรปิฎกคุณไม่ศึกษาไงคุณก็เลยอยากจะไปบำเพ็ญบารมีปรมัตถทานการที่คุณบวชพระมันเป็นอุดมเพศแล้วคุณอยากจะไปเวียนว่ายตายเกิดทำไมอะ พลตำรวจตรีนิพนธ์พานิชเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพู
เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าเป็นการฆ่าตัวตายจริง

ลูกศิษย์วัดและญาติของพระธรรมกร
ได้ทำการเคลื่อนย้ายศพเอง
ใช้น้ำล้างคราบเลือดและนำเครื่องกิโยติน

ซุกซ่อนและทำลายหลักฐานทั้งหมด

และค้นหาของกลางที่ลูกศิษย์นำไปซุกซ่อน

กับลูกศิษย์ที่รู้เห็นเป็นใจเพิ่มเติม
แม้ว่าเมื่อเมื่อเหตุการณ์ตามผิดธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับจะต้องผู้อยู่ที่เกิดเหตุไม่ว่า
ญาติมิตรสหายอะไรต่างนะต้องแจ้งนะครับต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็รักษาสภาพศพและแวดล้อมไว้นะครับ
แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพนะครับใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพหรือทำลายสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็อาจจะมีความผิด
เพราะว่าที่รับรายงานมา
ว่าตำรวจตำรวจเข้ามาเนี่ยเอ่อ

สาราการประเรียนพบห้องเก็บของ
มีทั้งเชือกเลื่อยค้อนมีดพระยาวลวด

นำไปก่อสร้างเครื่องกิโยตินหรือไม่
ส่วนใบมีดบนเครื่องกิโยตีนนั้น

มีรายงานว่าตำรวจเก็บไปตรวจสอบแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน